ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็เตรียมความพร้อมที่ที่จะรองรับประชาชนที่จะเดินทางมา
ร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่าง

ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณพลอยสจีริธิสิน
รายงานมาจากสนามมานั่งเลิ้งเชิญค่ะ
และจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะ
ก็คือจุดจอดรถรับส่งประชาชน

ที่จะขนส่งประชาชนไปยังท้องสนามหลวง
เพื่อที่จะเฝ้ารอเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะคะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้มีประชาชนนั้นทยอยเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
บรรยากาศจุดคัดกรองสนามม้านางเลิ้งนะคะ

และจุดรับส่งประชาชนที่จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ
เจ้าหน้าที่รวมถึงจิตอาสานะคะ

ขณะที่บริเวณด้านในสนามม้านางเลิ้งนะคะ
ให้บริการรับส่งประชาชนจนถึงบริเวณท้องสนามหลวง
โดยจะปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
เนื่องจากบริเวณสนามม้านางเลิ้งนะคะ
ที่จะมาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งประชาชนนั้นไม่สามารถนำรถมาจอดภายในสนามจอดรถของสนามม้านางเลิ้งได้
แต่หากประชาชนนะคะต้องการที่พักค่ะ
ทางสนามม้านางเลิ้งนั้นก็ได้จัดพื้นที่ไว้สำหรับประชาชนนะคะ
เข้ามาจับจองที่พักรวมถึงบริการห้องน้ำไว้นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ในส่วนของการรองรับประชาชนนะคะรวมถึงในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยกับนายนันทวัฒน์นะคะสายบานค่ะ
ซึ่งเป็นประหลัดอำเภอของกรมการปกครองนะคะที่คอยดูแลจุดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประหลัดค่ะสวัสดีค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมาจากจุดนี้เนี่ยจะเดินมาเดินทางมาจากที่ไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
แล้วก็มาจากโซนเหนือก็คือทางภาคเหนือภาคอีสานที่จะจอดรถอยู่แถวเมืองทองธานี
หรือว่าแถวสนามกีฬาทุปเทมีนะครับที่เราจัดจุดจอดรถไว้แล้วให้ต่อรถชัตเติลบัสเข้ามาตรงนี้นะครับ
ค่ะแล้วประชาชนเนี่ยมีความสับสนบ้างไหมคะเมื่อมาถึงพื้นที่นี้แล้วว่าจะไปสนามหลวงวิธีไหน
เจ้าหน้าที่มีวิธีแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะสับสนนะครับว่าพอเข้าไปถึงโซนสนามหลวงแล้วรถจะไปจอดที่ไหนนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็มีที่พักรอบสนามหลวงอาจจะเป็นโซนแถวธรรมศาสตร์โซนถนนพระสุเมนนะครับ
ซึ่งรถของเราเนี่ยก็จะจอดที่จุดโรงแรมรัตนโกศิลป์จุดเดียวนะครับซึ่งเป็นจุดที่สะดวกที่สุดนะครับ
เราก็จะคอยให้คำแนะนำนะครับซึ่งมีสมาชิกกองอาสาเนี่ยนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับ
โดยร่วมกับทางกรมทางหลวงชนบทนะครับที่มาร่วมประจำจุดนี้ด้วยครับ
ค่ะแล้วจุดนี้ได้มีการเตรียมพร้อมรองรับประชาชนที่อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงค่ำของวันนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เบื้องต้นก็จะมีเจ้าหน้าที่จาก สองสาม หน่วยงานเป็นหลักนะครับที่จะมาร่วมกันประมาณ สิบยี่สิบ นายนะครับ
ก็คือทางกรมการปกครองโดยกองอาสารักษาดินแดนนะครับทางกรมทางหลวงชนบทนะครับ
ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับที่จะส่งเจ้าหน้าที่มาประจำนะครับ
ซึ่งเราก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่เว้นไม่มีการหยุดเลยพัก
ครับผม อืมโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งในช่วงของค่ำคืนวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็คาดว่าจะมีประชาชนจากต่างจังหวัดนะคะ
ทยอยเดินทางเข้ามาสมทบกันเป็นจำนวนมากค่ะ
เนื่องจากจะมีการเปิดจุดคัดกรองนะคะให้ประชาชนนั้นเข้าไปร่วมพระราชพิธีในเวลา ห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณจุดคัดกรองสนามม้านางเลิ้งค่ะ